คุณผู้ชมค่ะเรื่องร้อนในโลกออนไลน์

คนไปเที่ยวกันเยอะแล้วมันมีภาพของรถตู้ตำรวจค่ะ
แต่ว่าข้างในมีคนแต่งตัวดูเป็นนักท่องเที่ยวเชียว
ไปที่หาดชะอำนะคะวันนี้ก็เนี่ยค่ะ
จากคลิปนี้ค่ะคนแชร์กันเยอะแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทีเดียว
ว่านี่เป็นรถของราชการแต่ว่าทำไมข้างในเนี่ย
ดูเป็นนักท่องเที่ยวจังเลย เหมือนพามาเที่ยวเลย
ดูไม่ใช่การปฏิบัติราชการเลย เอาภาษีประชาชนมาใช้นะฮะ
ก็วิภาควิจารณ์กันไปวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสามและโฆษกตำรวจภูทรภาคสามชี้แจงนะคะ
บอกว่าจากการที่ไปตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่าง
ก็ทราบค่ะว่าการนำรถไปในครั้งนี้
จริงแล้วเป็นแผนการจับกลุ่มผู้ต้องหารายหนึ่ง

อันนี้ต้องฟังดีนะรองผู้การอธิบายยาว

เขาบอกว่าจริงแล้วมันเป็นแผนค่ะ

ใช้อาวุธปืนยิงภรรยาและลูกเสียชีวิตสองศพ
ร้านอาหารแห่งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วหลบหนีไป
ทางศาลจังหวัดนครราชศรีมาออกหมายจับไว้
ตำรวจเนี่ยติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาตลอดเลย
จนกระทั่งผู้ต้องหาเขาติดต่อมาหาตำรวจที่เขาไว้ใจ
บอกว่าเนี่ยอยู่ที่สุราธานีต้องการจะออกจากพื้นที่

อยากจะให้มารับและอยากให้นำรถตู้ตำรวจมารับ
กลัวว่าจะถูกสกัดจับระหว่างทาง
ตำรวจก็เลยวางแผนเอารถตู้ของโรงพักพร้อมทั้งพลเรือนขึ้นรถ
ทำทีให้ดูเหมือนกับว่าเรากำลังจะไปเที่ยว
จะได้ไม่ผิดสังเกตจะได้รับตัวผู้ก่อเหตุ
ออกจากพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมาได้โดยง่ายค่ะ
มันเป็นการของการสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้าย
ในนั้นเนี่ยมีเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนที่สามารถสืบสวนจนจับกุมผู้ต้องหาคนสำคัญได้
แล้วสาเหตุที่ทำไมเป็นพลเรือน
เพราะว่าผู้ต้องหาคนนี้ไม่ไว้วางใจคนอื่นเลย
ยกเว้นตำรวจคนนี้คนเดียวนะครับ
จึงต้องทำให้เหมือนว่าทำให้เหมือนว่าไปเที่ยวกัน
สมมุติว่าถ้าสืบภาคแปดยังจับกุมตัวไม่ได้

ทำให้นายสวัยมั่นใจว่าไม่ได้มาจับกลุ่มเขาแน่นะครับ
ระหว่างเดินทางมาถ้าเจอด่านเป็นรถตู้หลวง
ก็อาจจะ เป็นการพูดคุยกันนะครับ
ก็ไม่เป็นที่สงสัยคือไม่โดนจับนะฮะ

แล้วในที่สุดแล้วนะครับ
พอมาถึงจุดหมายปลายทางเนี่ย
นายตำรวจท่านนี้ก็จะส่งสัญญาณจับนายสวัยอยู่ดีครับ
เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าครับ
ก็เอาคำชี้แจงมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ประกอบภาพดูไปด้วยฟังคำชี้แจงไปด้วย
เชื่อ ไม่เชื่อขึ้นไม่ ขึ้นเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมนะ เราก็พิจารณากันเองค่ะ
ก็มีเขาบอกว่าในตำรวจท่านนี้ก็ได้นำเอาข้อมูลทั้งหมด
ไปรายงานและขออนุญาตกับภูมิกับสพพลกรัง
เพื่อขออนุมัติในการใช้รถตู้ไปใช้ในราชการ
เขาบอกมีหลักฐานในการติดต่อทางแอปพลิเคชันออนไลน์
ว่าผู้ต้องหาให้ตำรวจนายนี้ไปรับตัวจริง
แล้วก็ประสานไปที่ตำรวจภูทรภาคแปด
ถึงแผนการในการจับกลุ่มในครั้งนี้ด้วย
ครับ พลเรือนที่รับบทเนี่ยแหมแสดงเหมือนนะสะพายกีตาร์ด้วย นี่นะคะ
เดี๋ยวผู้ร้ายไม่ยอมขึ้นรถตำรวจนะคะ นะฮะ